คุณผู้ชมก็อย่างที่ทราบดีว่าเป็นที่แน่ชัดแล้ว
ว่าเราได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่นะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
แต่ว่าดูเหมือนว่าเรื่องของเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงต่างนั้น
ยังคงไม่นิ่งแล้วก็ยังมีข่าวด้วยว่า
พลังประชารัฐนั้นล้มดิวกับที่คุยกันกับพักร่วมเอาไว้

เวทีการเมืองผ่านไปอีกหนึ่งฉากแล้ว
คือการเลือกนายกรัฐมนตรี
ซึ่งก็รู้กันอยู่แล้วล่ะครับว่าโดยเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญบทเฉพาะการ
ให้ สองร้อยห้าสิบ สวมาร่วมโหวตได้
ยังไงยังไงก็เป็นของพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ที่ถ่ายทอดเมื่อวานแล้วตั้งข้อสังเกต
บรรยากาศในสภาเมื่อวานนี้
ราบรื่นเกินกว่าที่คิดครับ
ราบรื่นเกินกว่าที่คิด
ไม่มีการประท้วง

ฝ่ายที่เรียกกันว่าฝ่ายทางภาคเพื่อไทย
ที่กำลังจะเป็นฝ่ายค้านเนี่ย

น่าจะเป็นเรื่องอยู่พอสมควร
ปัจจัยประกอบสำคัญอย่างหนึ่ง

อยู่ที่ประธานสภาคุณชวนหลีกภัย
คุณชวนหลีกภัยเป็นที่เกรงใจของบรรดาสอสอ

อดีตเคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาสองสมัย

กลับมาเป็นประธานสภาอีกรอบหนึ่ง
ฉะนั้นบารมีของคุณชวนเนี่ย
ทำให้เป็นที่เกรงใจพอสมควร

ก็มีท่าทีผ่อนปลน

ให้สอสอแต่ละคนได้อภิปรายกัน
ถึงจะเรียกว่าไม่เต็มที่
แต่ถือว่าโอนอ่อนผ่อนปลน
การทำหน้าที่ของวิบ ชั่วคราว

เขาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีครับ
หลายเรื่องที่เกิดการเขมงเกลียว

ถอยกันคนละก้าวประนีประนอมกัน
บรรยากาศสภาก็เดินได้

แล้วเอากฎข้อบังคับเข้าสู้กัน
แล้วปล่อยให้มีการนับคะแนน

โอ้โหเสียเวลาไปมหาศาล
แต่สุดท้ายประนีประนอมกัน
เห็นไหมฮะช่วงท้ายเนี่ย
ฝ่ายเพื่อไทยเขาก็บอกว่า

เขาขอลดทอนลงขอลดเวลาลง
เดี๋ยวเขาไปบริหารจัดการกันเอง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อยากให้เป็นอย่างนี้

ถ้าบรรยากาศพวกมากลากไป
เขมงเกลียวกันสู้กันทุกเม็ดเนี่ย
ยุ่งแน่เพราะสภาชั่วคราวที่ทีโอที
ไม่เหมือนสภาที่เคยมีมา
ถ้าตีรวนกันแล้วยุ่งกันใหญ่เลย
แค่ระบบเสียงเปิดปิดไมค์ไม่ได้

แค่การโหวตโหวตกดปุ่มไม่ได้
เสียบบัตรแล้วกดปุ่มยังไม่มีระบบนั้น

ให้นับใหม่นับใหม่โหวตใหม่
ก็ต้องโหวตด้วยการขานชื่อทีละคน

ขานกันไหวเหรอครับจะใช้เวลาเท่าไหร่
ฉะนั้นเมื่อวานนี้ก็เห็นบรรยากาศนี้

เรื่องการตั้งรัฐบาลครับ

รัฐมนตรีว่าการและรัฐมนตรีช่วย
ให้พักร่วมไปแล้วสองสามพักใหญ่

ขนาดกลางประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย

ที่เหลือของพลังประชารัฐเนี่ย ทั้งว่าการและช่วยว่าการมีสิบห้าที่นั่งเท่านั้นนะครับ
สิบห้าที่นั่งเนี่ยเป็นโคต้านายกซะเห็นเห็นอยู่แล้ว
ป้อมบิ๊กป๊อก คุณดอน รัฐมนตรีต่างประเทศ
รองนายกวิศนุซึ่งคงจะต้องกลับมาเป็นรองนายกฝ่ายกฎหมาย
นี่สี่เข้าไปแล้วนะฮะ แล้วโคต้าเศรษฐกิจ ของรองสมคิดเนี่ย
รองสมคิดกับทีมเศรษฐกิจ ก็ สี่ห้า คน ที่จะต้องไปอยู่ในคอรมอใหม่
แล้ว โควต้ากลุ่มสามมิตรอีกอะ กลุ่มสามมิตรเขาโชว์พลังให้เห็นย่อๆว่า
เขามีกันประมาณสามสิบคน อ้าวแล้วเขาควรจะมีกี่เก้าอี้
แล้วยังมีกลุ่มย่อย ที่เขาคิดว่าเขาเหมาะที่จะมีรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรี
กลุ่มบ้านริมน้ำของคุณสุชาติตันเจริญ กลุ่มเมืองกลุ่มพัทยา
กลุ่มปากน้ำ กลุ่มภาคเหนือของร้อยเอกธรรมนัส
กลุ่มกำแพงเพชร กลุ่มของคุณสันติโอ้แล้วกลุ่มภาคใต้อีกอะ
ที่เขาบอกเขาได้สอสอมาตั้งหลายคน
ฉะนั้นแต่ละกลุ่มเนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่า จะต้องมีโควต้าตำแหน่งรัฐมนตรี
แล้วดูสิครับ สิบห้าพรรคที่เหลือ อะสิบห้าเก้าอี้ที่นั่งที่เหลือพอกันเสียที่ไหนล่ะครับ
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ต้องไปเจียดจ่ายให้พักขนาดเล็ก
พรรคชาติพัฒนา แล้วก็ พรรคทวงคืนผืนป่าพรรค ทั้งท้องถิ่นไทย
ก็จะต้องมีปัญหาปวดหัว นี่เอาเฉพาะว่าจัดกันไม่ลงตัว
แล้วที่มันซ้ำซ้อนขึ้นมาอีกก็คือข่าวเมื่อเช้านี้ครับ
ข่าวในไทยรัฐเมื่อเช้าเนี่ย ในไทยรัฐเมื่อเช้าบอกว่า
พลังประชารัฐ ยื้อล้มดีลแรก
ได้นายกก่อนค่อยคุย
ก็คือ เขาบอกว่า ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า
แกนนำพักพลังประชารัฐ ยังพยายามทวงเก้าอี้
รัฐมนตรีคมนาคมรัฐมนตรีพาณิชย์และรัฐมนตรีเกษตร
ยกประชาให้ประชาธิปัตย์และภูมิใจไทย
โดยยื่นเงื่อนไขขอเปลี่ยนกระทรวงเช่น ขอแลกกับกระทรวงพาณิชย์
แลกกับกระทรวงศึกษา แลกกับรัฐมนตรีพลังงานกับกระทรวงคมนาคม
แล้วขณะเดียวกันกลุ่มกวนต่างๆในพลังประชารัฐ
ยังพยายามรวมเสียงเพื่อต่อรองขอรัฐมนตรีที่เหมาะสมด้วย
ขณะที่แกนนำพรรคประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยวิ่งเข้าหาผู้ใหญ่นอกพรรค
ขอยืนยันโคต้ารีนเดิมไว้ทั้งหมด
นี่คือ ภารกิจที่ปวดหัว ของทุกครั้งที่มีการจัดตั้งรัฐบาล
แต่คราวนี้ จะต้องปวดหัวหนักกว่าทุกครั้ง
เพราะคะแนนก็เห็นกันอยู่ว่าเสียงมันปริ่มน้ำ
ทุกกลุ่มทราบดีว่า เสียงของตัวเองแต่ละเสียงมีความหมาย
ถ้าตกลงกันไม่ได้ถอยออกมายุ่งไปหมด
นี่คือ ผลพวง ผลพวงของการตั้งรัฐบาลที่ผิดธรรมชาติ
ทางการเมือง ผลพวงที่เกิดจาก เสียงปริ่มน้ำ
แต่ว่ายังยืนยันจะต้องตั้งรัฐบาล

รัฐบาลปริ่มน้ำแบบนี้ จะอยู่กันไปได้สักกี่น้ำ

เอากฎหมายอะไรเข้าสภาก็ไม่ผ่านทำอะไรก็ไม่ได้
ในทางการเมืองมีสองทางเท่านั้นแหละครับ
หนึ่งนายกลาออกเพื่อฟอร์มรัฐบาลใหม่
ฟอร์มรัฐบาลใหม่ก็คือทำให้เสียงมากขึ้น
อาจจะไปดึงซีกฝ่ายค้านเข้ามาร่วมเป็นบางพัก
ให้เสียงมากขึ้นลดทอนให้เสียงฝ่ายค้านน้อยลง
แต่ว่าดูสภาพที่เป็นอยู่ในขณะนี้
เจ็ดพักที่เขาก่อกันแน่น คงยากที่จะดึงมา
การลงคะแนนเมื่อวานก็เห็นอยู่ชัดว่า
สองร้อยสี่สิบสี่เขาก่อกันแน่น
อีกทางหนึ่งยุบสภา
แต่ยุบสภาเนี่ยผู้มีอำนาจต้องประเมินว่า
ยุบแล้ว พักที่ตัวเองเป็นนายกอยู่เนี่ย
จะได้มามากกว่าเก่าหรือน้อยกว่าเก่า
ถ้ายุบแล้วประชาชนไปเทเสียงให้ฝั่งตรงกันข้ามมากกว่า
แล้วลงคะแนนให้พักพรรครัฐบาลน้อยกว่าอ้าวยิ่งไปกันใหญ่
นี่คือประเด็นที่นักธุรกิจเขาห่วงกันมากว่า

กับสมการตัวเลขที่เป็นอยู่ขณะนี้
นี่สรุปอีกทีนึงว่า
นี่คือความพยายามตั้งรัฐบาลที่ฝืนธรรมชาติครับ

ตอนนี้ประชาชนรออยู่เรื่องของปากท้องนี่สำคัญมากเลยนะ

ค่ะ แต่เอาจริงนะคุณคือไม่ว่าจะได้นายกคนเดิม นายกคนใหม่ อืม
สิ่งที่เราต้องทำก็คือตั้งใจทำงานต่อไปเนี่ย